การข้างหลังนี้คุณผู้ชมกิ่งต้นมรุมของเพื่อนบ้าน
หักใส่ต้นพริกของลุงคนนึง

ผู้เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบ้านชวนจังหวัดชายภูมิ

อยู่ใต้ต้นมะยมหน้าบ้านเจอร่างของนางสาวจิราพรใจเย็น
อายุหกสิบสองปีคนนี้เป็นเจ้าของบ้านเลยนะ
สภาพของคุณจิราพรคือมีบาดแผลด้านข้างแล้วก็ด้านหลังศีรษะ
เป็นแผลฉีกขาดขนาดใหญ่เลยแล้วก็ลึกด้วยคุณผู้ชมฮะ
เลือดนี่เต็มใบหน้าเลยแล้วเลื่อนมาลักษณะคือเริ่มแห้งกรังแล้ว
ตามตัวก็มีรอยถลอกคล้ายกับว่าร่างของคุณจิราพรเนี่ย
โดนลากมาไว้ตรงนี้ครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกบ้านติดติดกันนั่นแหละ
เป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายครับชื่อว่านายสมานอายุหกสิบห้าปี
ลุงสมานเนี่ยนะหลังก่อเหตุเสร็จคุณผู้ชมฮะ
หนีข้ามจังหวัดไปอยู่บ้านลูกสาวที่อำเภอพระทองคำที่นครราชศรีมา
แต่ลูกสาวก็พยายามบอกพ่อพ่อ ก่อเหตุไปแบบนี้ไปมอบตัวเถอะ
สุดท้ายก็เกลี้ยกล่อมสำเร็จครับ
ก็พานายสมานไปมอบตัวที่สพบำเน็ตนรงค์ที่จังหวัดชายภูมิ
ตำรวจก็สอบถามนายสมานนายสมานเล่าแบบนี้ว่า
ฝั่งผู้ตายเนี่ยนะนางสาวจิราพรเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ในหมู่บ้านได้ประมาณปีเดียวเอง
ปกติแล้วไม่ค่อยถูกกันหรอกเป็นไม้เบื่อไม้เมาครับ
ตัวเขากับนางสาวจิราพรทะเลาะกันประจำเลย
แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาสิบแปดกรกฎาคมตอนนั้นเขากำลังรดน้ำต้นพริกอยู่
อยู่หลังบ้านครับ นี่เราจำลองให้ดูเนี่ย
นี่ลุงสมานนะลุงสมานก็ลดน้ำลดน้ำต้นพริกที่ปลูกไว้
ปรากฏว่าต้นมะรุมของบ้านนางสาวจิราพรผู้ตายเนี่ย
หักมาใส่ต้นพริกเขา เขาเห็นดังนั้นก็เลย ทะเลาะเลยฮะ ค่ะ
เถียงกันเถียงกันโดยผู้ตายอันนี้ฝั่งนายสมานเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยตะโกนด่าทอด่าพ่อล่อแม่ไปถึงบุปการีเลย
เขายอมรับว่าตอนนั้นโมโหเลย แต่ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่ปุ้ยฮะฟิว ขาดค่ะครับ
เขายังข่มใจไว้ได้เนี่ยฝั่งนางสาวจิราพรคว่างหินมาเขาหลบทัน
ฝั่งลุงสมานนี่อาศัยจังหวะเผลอ นางสาวจิราพรหันหลังปุ๊บเอาหินทุบเข้าไปฮะ โอ้ย
ล้มทั้งยืนสิคะแบบนี้ เอาหินทุ่มใส่โอ้โหทุ่มด้วยความโมโหเลยครับ
จนผู้ตายเนี่ยล้มลงไปแล้วเขาก็ลากร่างของผู้ตายไปทิ้งไว้ใต้ต้นมะยม
ทีแรกไม่คิดว่านางสาวจิราพรจะถึงตายนะ
จากนั้นครับเขาก็ไปล้างเลือดที่พื้นแล้วก็หนีไปนอนกับลูกสาวอยู่คืนนึง
กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้ ภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนเดินมาเห็นศพเพื่อนบ้าน
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ
เจ้าตัวก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวฟัง
ลูกสาวก็เลยพาเขามามอบตัวครับ
นี่แหละครับก็เป็นคำอ้างของลุงสมานเขานะ
บอกว่าเนี่ยโดนด่าพ่อล่อแม่ไป
เหตุหลังจากผู้ก่อเหตุรับสารภาพแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็พาลุงสมานไป ชี้จุดที่เอาก้อนหินไปโยนทิ้งไว้หลังบ้านที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็พาไปดูไอ้เจ้าต้นพริกเจ้ากรรมเนี่ย
ที่ได้รับความเสียหายจากต้นมรุมที่หักมาใส่
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหเหตุเกิดจากเรื่องแค่นี้นะ